ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
วันนี้ดีเจมะตูมดีเจดังเนี่ยติดโควิดสิบเก้า ใช่ค่ะ
นะฮะก็เริ่มต้นมาจากการเปิดเผยนะฮะ
ในรายการข่าวใส่ไข่เนี่ยนะครับพี่หนุ่มกัญชัยกับคุณมดดำเนี่ย
ได้คุยกันนะครับเกี่ยวกับข่าวของดีเจมะตูม
ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็ได้โทรเช็ครายละเอียดเพื่อความชัดเจนนะฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดเจนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าดีเจมะตูมไปตรวจโควิดกับคุณแม่
คุณแม่ผลออกมาเป็นลบ แต่ตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ก็เลยฝากบอกทุกคนที่ได้เจอกับเจ้าตัว
ย้อนหลังไปนับจากวันนี้อีกสิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ให้ไปตรวจเช็คตัวเองไปกักตัวด้วย
ซึ่งคนที่มะตูมไปเจอมาก็มีหลายคนที่เป็นคนบันเทิงนะฮะ
นี่คือดีเจมะตูมนะฮะในรูปในรายการข่าวใส่ไข่นะครับ
เพราะว่าเขาจัดรายการ เยอะวันหนึ่งก็หลายรายการ นะฮะ มี เฉาแล้วมัน มี
อย่างแต้วนัทพรหรือว่าดีเจพุทธดีเจเช้า
ดีเจ คุณพีเคพี่พีเคนะฮะหรือว่าพี่เปิ้ลนาคอน
เดี๋ยวฟังนะฮะจากรายการข่าวใส่ไข่สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ
เมื่อกี้คุยกับมะตูมมดดำโทรไปนะครับ
แล้วก็คุยกับมดดำพอดีผมได้มีโอกาสคุยเมื่อสักครู่นี้
ตูมก็เลยฝากมาบอกนะว่า มะตูมเนี่ยเป็นโควิด
ไปตรวจมาเมื่อวานนี้กับคุณแม่คุณแม่ไม่ติดแต่มะตูมเนี่ยติดนะฮะ
แล้วก็คนที่มะตูมสัมผัสใกล้ชิดนะครับอยากให้กักตัวทันทีเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
หรือว่ายังไงกักตัวแล้วอีก สี่ห้า วันไปตรวจ
ตอนที่ตัวเองมีอาการตอนนี้ห้ามออกไปไหนนะฮะ
มีคนบอกว่าชาวมาที่รายการเมื่อวานนี้
มะตูมเจอชาวเมื่อเช้า เมื่อเช้า
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยเช้าน่าจะยังไม่ได้เจอมะตูมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่ก็ยังไม่มีอะไร
แต่ว่าในมุมของคุณเช้าเองต้องกักตัวแล้ว
แล้วก็ยังมีพี่เปิ้ลนาคอน

มีคุณแต้ว คุณแต้วนี่เมื่อวานเจอกันแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดนะครับ คุณพีเค
แล้วก็มีคุณพุทธ ดีเจพุทธ นะครับ นี่นะคะซึ่งหลังจากมีการอัปเดตในรายการข่าวใส่ไข่อะค่ะดีเจมะตูมก็อัดคลิปผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะคะแล้วเจ้า ตัวก็ครับ นี่ฮะ
แล้วก็ขอโทษทุกคนที่เพิ่งไปเจอมาเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ แต่ว่าสวัสดีทุกคนนะครับ
คือเมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับ
ซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบ แต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับ
ซึ่ง ตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเอารถมานะครับ
รับมะตูมไปรักษาตัวนะครับ ซึ่งที่มะตูมต้องขอโทษด้วยที่อาจจะแบบ
โทรแจ้งหรือบอกเพื่อนคนใกล้ตัวที่เจอตูมภายในระยะเวลาอีกแบบ
สิบสี่ วันได้แบบอาจจะไม่ครบก็เลยต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทาง ไอ จี ก่อนนะครับ
ยังไงก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นการยืนยันจากเจ้าตัวนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อคนที่เพิ่งเจอดีเจมะตูมอะค่ะ
คุณพีเคไปเจอมาในรายการแฉแต่เช้าเมื่อวาน
คุณพีเคบอกว่ารู้ข่าวแล้วกำลังไปตรวจที่โรงพยาบาล
ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลนะคะเพราะว่าเมื่อวานใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
คุณพีเคบอกแบบนี้เมื่อสักครู่คุณภาคภูมิได้คุยกับคุณพีเค
โทรไปหาพี่บีเคเมื่อสักครู่นี้บอกอยู่โรงพยาบาล ค่ะ
แล้วก็หลายคนที่ทราบข่าวแล้วเนี่ยก็มาตรวจกันเต็มเลยดิ
อีกสักประมาณห้าหกชั่วโมงเนี่ยผลน่าจะออกมา
เดี๋ยวจะได้ทราบกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้ออะไรยังไงเนี่ยฮะ
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะคะแต่คนใกล้ชิดยืนยันว่า
มาสองครั้งนะฮะ ครั้งแรกผลเป็นลบนี่ค่ะแต่ว่าครั้งที่สองผลออกมาเป็นบวก
ครั้งที่สองเนี่ยถึงจะรู้ว่าติดโควิดสิบเก้า นี่ค่ะ อ่า ตรวจมาสองครั้งนี่คือครั้งที่สองนะฮะ
ตอนนี้ถ้าฟังจากคลิปของมะตูมที่อัดคลิปเอาไว้ก็คือรถพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลกำลังมารับไปแล้ว
ใช่ค่ะครับทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ยนะคะ
ทางสบคได้มีการชี้แจงแถลงออกมาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบเก้า ราย
เป็นการติดเชื้อในประเทศ ห้าสิบเอ็ด ราย จากการตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ ยี่สิบแปด ราย
จากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน ยี่สิบสาม ราย ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แปด รายค่ะ
ผู้ป่วยสะสมในเวลานี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสาม ราย ครับ
วันนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบแปดปี
มีอาชีพขับรถรับส่งแรงงานเมียนมาที่ด่านสะพานสองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดรายนะคะ แพทย์หญิงอภิสมัย
ศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าผู้เสียชีวิตรายนี้ค่ะ
เข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ ทีมแพทย์ก็พยายามอย่างหนักในการช่วยเหลือนะคะ ครับ
แต่สุดท้ายอาการแย่ลงไม่ตอบสนองการรักษาและสุดท้ายก็เสียชีวิต
ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ส่วนไทม์ไลน์ค่ะเริ่มมีอาการตั้งแต่สิบหกธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
เข้ารับการตรวจ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ยี่สิบสอง ธันวาคม คุณหมอบอกว่าเป็นคออักเสบ
แต่กลายเป็นว่าทำไมอาการมันไม่ดีขึ้นก็เลยไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
พบว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยอาการคือแย่ลงนะคะ
เสียชีวิตช่วงดึกสิบแปดมกราคมค่ะ
แม้ว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จะห้าสิบเก้าเนี่ยแต่ยังประมาทไม่ได้นะฮะ